มาดูกันที่ตุ๊กตาลูกเทพกันก่อนเลยนะคะ
ถือว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็ไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวสารเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง
ในเรื่องของความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ความเชื่อที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะพระครูวินัยลูกวัดวัดบัวขวัญนะคะปรากฏว่า
ประกาศยุติการเจิมปลุกเสกลงเลขลงยันตุ๊กตาลูกเทพ
เพราะหวั่นว่าจะมีกระแสต่อต้านวัดนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
พระครูวินัยจิตปัญโยพระลูกวัดวัดบัวขวัญ
พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรี

เขียนข้อความประกาศหยุดการเจิมการปลูกเสกลงเลขลงยันต์
ตุ๊กตาลูกเทพทุกอย่างตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป ครับ
เหมือนที่คุณสืบสกุลบอกมาดูกันที่หน้ากุฏิกันหน่อยค่ะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มลูกศิษย์คอยเฝ้าตรวจสอบอยู่
สำหรับที่ใครที่จะมาพบปะพระครูวินัย

เขาบอกว่าหากพบว่ามีการนำตุ๊กตาลูกเทพมาด้วยเนี่ย
จะห้ามไม่ให้เข้าไปในกุฏิอย่างเด็ดขาด

ใช่ค่ะก็ทำให้ประชาชนนั้นเกิดความไม่พอใจกันแหละค่ะ

ซึ่งจากการสอบถามพระครูวินัยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก็บอกว่าเจ้าอาวาสเรียกเข้าไปพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็บอกนะคะว่าสิ่งที่ทำลงไปไม่ถือว่าผิด
เพียงแต่ว่าตอนนี้มีกระแสต่อต้านเกิดขึ้นรุนแรง
ทางวัดเองก็เกรงว่าจะได้รับความเสื่อมเสียไปด้วย
ก็เลยอยากที่จะให้หยุดเรื่องของการปลูกเสกเอาไว้ก่อน
ซึ่งทางด้านพระครูวินัยก็บอกว่าก็เข้าใจ

แต่ถ้าถามว่าการปลุกเสก
การลงเลขให้ตุ๊กตาลูกเทพแบบนี้

พระครูวินัยก็ยังคงยืนยันคำพูดเดิมนะคะว่า
สิ่งที่ทำนั้นไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์แต่อย่างใดค่ะ
ส่วนญาติโยมที่ตั้งใจจะแวะเวียนมาทำบุญ
ถวายสังขทานก็ยังคงมาได้ตามปกตินะคะ
แต่ว่าเดินทางมาก่อนเวลาเที่ยงตรง
ก็ทางวัดยังให้ทำบุญถวายสังขทานได้
ตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

พูดกับลูกศิษย์เพราะลูกศิษย์ถามเยอะ

ทำไมเรื่องของกระแสลูกเทพ

เรื่องของการโหนกระแสทำให้ถูกโจมตีหรือเปล่านะครับ

ที่มีการโหนกระแสตุ๊กตาลูกเทพ
แล้วก็ถูกโจมตีบอกว่าขอให้ทุกคนเข้าใจโลก

แม้จะถูกโจมตีที่ลงอัคระบนตุ๊กตา

ก็ต้องนิ่งไม่ได้คิดอะไร

ทางที่ดีขอให้มองในแง่บวกว่ากระแสกำลังแรง

เพื่อให้กระแสนั้นลดลง
ก่อนหน้านี้อย่างที่คุณอรัชพรบอกไปว่า

ไม่ใช่เรื่องของความผิดทางวินัยสงฆ์นะคะ

มีการตรวจสอบพบคลิปวีดีโอที่โปรโมทตนเอง

มีการเปิดเผยยืนยันว่ามีการพูดคุย

พระวินัยก็เลยบอกว่าเถียงไม่ได้

ส่วนเรื่องของการเจิมป้ายเจิมบ้านเจิมรถ
ตอนนี้ก็ยังทำได้ตามปกติค่ะ

ก็ลงพื้นที่สำรวจตลาดบูชาพระเครื่อง

และพระเครื่องตลาดทิพยเนธนะคะ
ตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่

ว่ามีตุ๊กตาลูกเทพมาวางขายกันอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกเป็นกระแสไปทั่วประเทศเลย

นายวีรชัยบุญยืนหรือว่าหมูทิพยเนธเซียนพระชื่อดังของตลาดบอกว่า

ยังไม่มีใครนำตุ๊กตาลูกเทพมาจำหน่าย

ถ้าจะมีก็อาจจะเป็นช่วงวันเปิดตลาดนัดในวันอังคาร
อาจจะมีพ่อค้าพระเครื่องจากต่างจังหวัด
นำติดรถมาขายบ้างตัวสองตัวเท่านั้น
เพราะว่าคนเชียงใหม่เองไม่นิยมค่ะ
จากคนจีนและชาวไต้หวันส่วนมากแล้วเนี่ย
คนเชียงใหม่นิยมบูชาหุ่นกุมารทองกันมากกว่า

ส่วนทางด้านของพระมหาคาวียานสาโร

ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่ในเขตเทศบาลสกลนคร

ตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับกุมารทองเลย

และไม่เบียดเบียนคนอื่นค่ะ
อยากที่จะเตือนสติคนที่ไม่มีว่าอย่าตามกระแส

อยากร่ำรวยให้ท่องอุอากะสะ

หลายคนถามว่าอุอากะสะคืออะไร
ดิฉันก็กำลังจะถามเหมือนกัน

อุเนี่ยก็คือมาจากคำว่าอุทานะสัมปทา
แปลว่ารู้ขยันหมั่นเพียน
อันนี้แน่นอนนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหน

อามาจากอารักษสัมปทา
แปลว่ารู้รักษาทรัพย์เก็บอดออม

กะมาจากคำว่ากัลยาณมิตตา
คบหาคนดีเกื้อหนุนกันไม่คบคนชั่ว
ส่วนคำสุดท้ายสะมาจากคำว่าสมชีวตา
แปลว่าเลี้ยงชีพให้พอเหมาะไม่สุรุยสุราย

ขณะที่นายธีรวัตรตั้งทิพตั้งทิพรักษ์ผู้อำนวยการท่ากาศยานจังหวัดเลยบอกว่า
สำหรับจังหวัดเลยมีมาตรการในการตรวจค้นสัมภาระผู้โดยสารอยู่แล้ว
ส่วนตุ๊กตาลูกเทพก็เปรียบเสมือนวัสดุชิ้นหนึ่ง
เวลาขึ้นเครื่องก็ต้องมีการตรวจสัมภาระทุกขั้นตอนตามปกติ
รวมถึงจะต้องมีการจัดเก็บให้มิดชิดไม่เป็นที่ก่อความรำคาญให้กับผู้โดยสารท่านอื่นๆด้วย
โดยเฉพาะจังหวัดเลยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ในแต่ละเที่ยวบินตอนนี้ยังไม่พบว่า
ผู้โดยสารอุ้มตุ๊กตาลูกเทพขึ้นลงเครื่อง
หรือซื้อที่นั่งให้ตุ๊กตาลูกเทพนั่งแต่อย่างใดค่ะ
จากบนเครื่องแล้วคุณจำได้ไหมคลิปที่พี่แท็กซี่เขาออกมาพูด

ที่บอกว่าพี่ขับดีหน่อยลูกหนูเมารถ
ใช่ครับแล้วคุณพี่แท็กซี่ก็บอกว่า
โอ้โฮเรามาถึงจุดนี้อย่างไรแม่เจ้า
ปรากฏว่าเรื่องนี้ถึงหูของรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

ออกมาเปิดเผยว่ากรณีที่ผู้โดยสารนำตุ๊กตาลูกเทพติดตัวมา
เรียกใช้บริการแท็กซี่และแท็กซี่มีการจอดรับ

รู้ภายหลังว่านำตุ๊กตาลูกเทพมาด้วย
คนขับไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ
หรือไล่ผู้โดยสารลงจากรถนะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปแหละ
จะต้องขับพาผู้โดยสารไปส่งให้ถึงปลายทางที่ตกลงไว้
หากปฏิเสธไม่ไปส่งถือว่าผิดกฎหมาย
ถูกปรับพันบาทและถูกส่งไปอบรม

แต่หากผู้ขับแท็กซี่ไม่สะดวกที่จะรับผู้โดยสาร

อย่างเช่นคนเมาที่ดูแล้วไม่ปลอดภัย
หรือผู้โดยสารที่นำตุ๊กตาลูกเทพมาด้วย

ไฟที่ ไว้ได้นะครับ ปิดไฟว่าง
แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาอุ้มมาด้วยหรือเปล่า